อีกหนึ่งเรื่องต้องฝากเตือนเจ้าของบ้านทำกับข้าวนึ่งข้าวหุงข้าวหุงปลา
อย่าติดเตาไว้แล้วออกไปนอกบ้านเด็ดขาด มันลืมมันไม่ได้เลยอะไฟอะ มันลืม
ไหม้บ้านสิครับที่สำคัญครอกหมาในกรงตายหกตัว
คือหมาอยู่ในกรง คือเจ้าของบ้านนึ่งข้าวทิ้งไว้แล้วออกไปตลาด
แน่นอนมันก็มีไฟ นึ่งไปนึ่งมามันไหม้สิลามไหม้บ้านไหม้กรง
หมาตายหมดเลยฮะหกตัวครับย่างสดกันไปเลยฮะ
ดับเพลิงไปถึงบ้านต้นเพลิงอยู่ในชุมชนวัดสว่างคงคาเขตเทศบาลเมืองกรสินนะฮะ
เพลิงกำลังลุกไหม้เลยฮะกลุ่มควันปกคลุมไปทั่วเลย
ต้นเพลิงก็มาจากห้องครัวครับก็ต้องฉีดน้ำไม่นานก็ควบคุมได้
สอบถามชาวบ้านเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของบ้านนึ่งข้าวไว้
แล้วก็ออกไปตลาดไปส่งเห็ด จนกระทั่งเพื่อนบ้านเอ๊ะมีควันอะไรลอยออกมาจากในบ้านหลังนี้
ออกกันไปดูโอ้โหไฟไหม้บ้านแล้วครับก็เลยต้องรีบแจ้งดับเพลิงไปช่วยกันดับเพลิงแล้วครับ
หลังเพลิงสงบตำรวจไปตรวจสอบก็พบเหตุการณ์น่าสลดใจคุณผู้ชม
น้องหมาครับเจ้าของบ้านเลี้ยงไว้ในกรงขังเอาไว้เนี่ยฮะเห็นไหมในกรงเนี่ย
หกตัวถูกไฟคลอกตายทั้งหกตัวเลยครับ นะฮะก็จะมีการเรียกเจ้าของบ้านมาสอบสวนอีกทีหนึ่งถึงสาเหตุที่มันเกิดขึ้น ค่ะ
นะแต่ก็โชคดีไม่ได้ลามไปยังบ้านของเพื่อนบ้าน เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับเหตุการณ์นี้ค่ะ
ฟืนไฟจะหุงข้าวทำกับข้าวเสียบปลั๊กอะไรต้องระวังด้วยออกจากบ้านก็ถอดออกซะปิดแก๊สซะนะครับ